ส่วนโปรแกรมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยนะครับออกมาแล้วคือเดือนมีนาเนี่ยยังไม่จบนะครับแต่ว่าโปรแกรมล่วงหน้าเดือนตุลาชัดเจนนะครับประกาศแบบนี้อุ่นเครื่องนะครับเจอกับทีมจากยุโรปนะครับก็บุกไปเยือนจอร์เจียอันดับเจ็ดสิบแปดของโลกนะครับสิบสองตุลาคมนี้นะครับรอการยืนยันสนามแล้วก็เวลาแข่งขันนะครับแต่ไปแข่งที่จอร์เจียนี่แหละครับส่วนเอสโตเนียอันดับหนึ่งร้อยเก้าของโลกนะครับสิบเจ็ดตุลาคมก็เตะที่ประเทศเอสโต
จะเป็นการเตรียมทีมก่อนแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนเอเชียรอบสองนะครับที่จะแข่งเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เตรียมเอเชียนคัพด้วยนะครับในเดือนมกราคมปีหน้าที่กาตาร์ซึ่งไทยก็ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้นะครับ